ว่าคุณผู้ชมค่ะแต่ละที่เนี่ยมันร้อนแรงไม่แพ้กันหรอก
เพราะว่าเรื่องของความเชื่อมันก็เป็นเรื่องแบบไม่เข้าใครออกใคร

โดยเฉพาะวัดแห่งนี้ร้อนแรงมากวัดสว่างอารมณ์
วัดดังที่เราพูดถึงบ่อย
เพราะว่าประชาชนสาธุชนเขาแห่ไปที่วัดสว่างอารมณ์ช่วงนี้
เพราะว่าเขามีการแจกผ้ายัน
เขาบอกว่าผ้ายันนี้นะกันภัยได้ร้อยแปดประการ
คุ้มภัยได้แบบเยอะแยะมากเลยกันมดแมลงหนูเหนืออะไรได้หมดเลยนะ

ผ้ายันครับผ้ายันนะฮะไม่ใช่เอาไว้ป้องกันมาลงแมลงได้
ก็เวลาแมลงมาผ้าปัด เออก็ปัดได้ เอาไว้คุ้มกันภัย
ใช่แล้วเป็นภาพบรรยากาศคุณผู้ชมดูบรรยากาศในพิธี
รับผ้ายันกันภัยที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
คนเยอะแน่นตลอดเลยคุณชนะดูสิ
ภายในพิธีนะคะก็มีพระอาจารย์แป๊ะนะคะพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
เกจิเจ้าอาวาสเนี่ยนำผ้ายันป้องกันภัยที่สร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะ
เมื่อครั้งที่เกิดอุทธกภัยน้ำท่วมใหญ่อะค่ะ
แจกจ่ายชาวบ้านสาธุชนกว่า ห้าพัน ผืน
เอาเหรอใช่ค่ะโดยผ้ายันนี้เป็นผ้ายันที่ค่อนข้างเป็นขนาดใหญ่นะคุณผู้ชม
ไม่ได้เป็นผืนเล็กนะเขาบอกว่าความยาวประมาณ๑๓เมตรคุณเห็นไหม
นั่นคือความยาว ความยาวยาวลงมามันคือยาวลากพื้นลงมาแบบนี้ที่เราเห็นกันนะคะ
ผืนผ้ายันจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดประการว่ากันว่าสามารถกันได้ทั้งลมฝนแมลงเห็นไหมคุณ เฮ้ยจริงดิ
จริงกันได้ทั้งลมทั้งฝนแมลงแล้วก็ภัยต่างทุกชนิดเลย
ถือว่าเป็นผ้ายันศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนต้องการมากแต่แจกจ่ายไปแค่ สี่พัน ผืน
ที่เหลือเนี่ยเก็บไว้ในกุฏิจนล่าสุดเนี่ยบรรดาศิษยานุสิตเนี่ยมาขอกันเยอะมากขอกันจำนวนมากเลย
ก็เลยประกาศนำผ้ายันส่วนที่เหลือออกมาแจกจ่ายให้ฟรีไปเลย
โดยกำหนดแจกจ่ายให้สาธุชนฟรีในวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้นนะคะ
โดยผ้ายันศักดิ์สิทธิ์นี้ทางพระอาจารย์แป๊ะเริ่มแจกไปตั้งแต่วันพระใหญ่
ก็คือวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาวันที่สิบแปดนี่แหละ
จนถึงเมื่อวานนี้ก็คือวันจันทร์ที่ยี่สิบ
เป็นเวลาสามวันด้วยกันที่แจกจ่ายผ้ายันนี้ไป
หลังจากกระแสข่าวการแจกผ้ายันนิสพัฒน์ออกไปนะคุณ
มีประชาชนมารอที่วัดตั้งแต่หกโมงเช้า

เพื่อรอรับผ้ายันแจกนะคะ
งานนี้ทำให้มีแบบสาธุชนที่มีจิตศรัทธา

มาเยอะขนาดที่ว่าผ้ายันนะคุณ
แจกหมดภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง

ก็ต้องผิดหวังคอตกกลับบ้านไป
เพราะว่าคนอยากได้เยอะจริงเขามากันตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าอะ

ถือว่าได้เข้าวัดเข้าวาไปร่วมทำบุญแค่นี้

ทุกวันระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้